คดีที่นางสาวราพรอิ่มอาหารหรือว่าพรวัยสี่สิบปี
ที่เป็นสาวโรงงานถูกฆาตกรรมอย่างมีเงื่อนงำที่พระนครศรียุธยา
นี่ผ่านมา สามสี่ วัน ค่ะ ยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นและใครเป็นคนร้าย
ความจริงแล้วเนี่ยสามีเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวชาปนกิจศพภรรยาเนี่ยคือวันพรุ่งนี้
ค่ะ แต่วันนี้ต้องรีบชาปนกิจนะครับเพราะทางโรงพยาบาลโทรมาแจ้ง
ผลนอกจากผลชนะสูตรศพแล้วเนี่ย
โทรมาบอกว่าที่ศพเนี่ยผู้ตายติดโควิดสิบเก้าด้วย
อ้าวทีนี้ยุ่งเลยฮะยุ่งเลยนะครับ

ศพของภรรยาติดโควิดด้วยเหรอนี่ ค่ะ รบกวนหน่อยครับผมจะสอบถามเกี่ยวกับกรณีศพโควิดคุณวราพรนะครับ เคสเคสเคสเสียชีวิตนะครับ อ๋อวราพรที่เสียชีวิตเนี่ยนะใช่ครับ ค่ะค่ะค่ะ ครับจะสอบถามว่าทางโรงพยาบาล

ทางคุณหมอสันติติดต่อมาว่า ผลผลเป็นบวกนะ ทีนี้ผมก็เลยคุยกับทางเจ้าอาวาสทีนี้สักพักนึงทางโรงพยาบาลธรรมศาสตร์โทรมาเขาบอกเขาผ่าพิสูจน์ศพอย่างเดียวเขาไม่ได้ตรวจโควิดให้นะ
คือศพเนี่ยตั้งอยู่ที่วัดทางกลางที่บังปะหันพระนครศรียุธยา

เสี่ยงก็แน่นอนว่าก็ต้องเป็นผู้ที่เคยเจอผู้ตายก่อนวันจะเกิดเหตุ

ไปเจอศพตอนเอาศพขึ้นจากน้ำ
หรือว่าวันรดน้ำศพก็แล้วแต่แต่ว่าตอนที่ศพอยู่ในโรงแล้วตรงเนี้ย
เชื้อคงจะไม่แพร่กระจายอะไร
นี่เป็นขั้นตอนการชนะสูตรศพโดยหลักทั่วไปในช่วงเวลานี้เลยนะครับ

เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยต้องชาปนกิจทันทีครับท่านผู้ชมครับ
เดิมตั้งใจว่าจะชาปนกิจศพวันพรุ่งนี้

แต่คุณวิศนุเนี่ยสามีเนี่ย

สามีของผู้ตายยืนยันกับเรานะครับว่า
ไม่รู้มาก่อนว่าภรรยาติดโควิด

ความจริงก่อนวันที่เธอจะจะพบศพอะนะ
คืนวันที่ยี่สิบหกตอนสองทุ่ม

จากโรงงานยังคุยกับเพื่อนอยู่เลยบอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปฉีดวัคซีนนะ
วัคซีนโควิด แต่หายไปเลยฮะไปเจอศพตอนเช้า ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคมนะครับ
เขาบอกว่าในส่วนของเขาเนี่ย ตั้งแต่ภรรยาเสียชีวิตก็ใส่หน้ากากอนามัย
ล้างมือด้วยแอลกอฮอลดูแลตัวเองอยู่ตลอดถามว่าถ้าจะมีความเสี่ยงวันไหน
ถ้าไม่นับช่วงที่ภรรยายังมีชีวิตอยู่นะ ก่อนจะไปทำงานแล้วก็หายตัวไปแล้วเจอเป็นศพเนี่ย
ก็คือวันรดน้ำศพนั่นแหละนะแต่วันเจอศพอะไรพวกนี้จะใส่หน้ากากอนามัยตลอดนะครับ
ผลชนสูตรศพนางสาวราพรเนี่ยนอกจากเจอเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วนะครับ
รายงานจากชุดสืบสวนบอกว่า ไปพบคราบอสุจิที่ตัวผู้ตายด้วยนะฮะ
แล้วพบเนื้อเยื่ออยู่ในเล็บของผู้ตาย คาดว่าอาจจะเป็นของคนร้ายก็ได้ ค่ะ
เดี๋ยวต้องรอผลการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์ทางการพิสูจน์หลักฐานอย่างละเอียดเพิ่มเติมกันต่อไป
นั่นหมายความว่า วันที่ไปเจอศพนะฮะ ที่พระนครศรีอยุธยานะครับ
ที่ศพเปลือยกายลอยอยู่ในคลอง ใช่แล้วก็ถูกกางเกงรัดคอเอาไว้อะค่ะ
ครับ ทีแรกตั้งเป้าว่าจะเป็นความขัดแย้งส่วนตัวหรือเปล่า นะ อืม
หรือว่าฆาตกรรมชิงทรัพย์ นี่ไปพบคราบอสุจิ อยู่ที่ศพของผู้ตายด้วยนะครับ ค่ะ
เราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดมานะครับท่านผู้ชมครับ ที่หน้าโรงงานคืน ยี่สิบหก กรกฎาคม
สองทุ่มกว่านะฮะนี่เป็นภาพตอนที่ผู้ตายขี่จักรยานยนต์
ออกจากป้อมยามของโรงงานเพื่อจะกลับบ้าน สามีบอกว่าปกติ ค่ะ
ออกจากโรงงานเลิกงานสองทุ่มเนี่ยสองทุ่มหน่อยสองทุ่มสี่สิบต้องถึงบ้านแล้ว
อ่า ค่ะ คืนนั้นสามทุ่มยังไม่ถึง ไล่หาทั้งวันจนเช้าถึงไปเจอศพอยู่ในคลอง ค่ะ
แล้วระหว่างทางเส้นทางกลับบ้านเนี่ยทางหลวงชนบทสามศูนย์หนึ่งสามมุ่งหน้ากลับบ้านเนี่ย
เส้นทางเปลี่ยวและมืดมากเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าโกดังอะไหล่รถยนต์มือสอง
ริมถนนที่ผู้ตายขี่รถกลับบ้าน โกดังแห่งนี้อยู่ระหว่างทางเข้าคลองบางพระครูนะครับ
จุดเจอศพเนี่ยประมาณห้าสิบเมตรนะอยู่ตรงใกล้ใกล้แถวนั้นนะครับห่างจากจุดอุบัติเหตุที่เจอรถเนี่ย
จักรยานยนต์เนี่ยห้าร้อยเมตรสองทุ่มยี่สิบสองนาที
ก็ออกจากโรงงานแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยฮะก็จะเจอภาพแบบนี้นะครับ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดอยู่สองมุมด้วยกันนี่นะฮะ
เท่ากับว่านี่คือ หลักฐานต่างที่ชุดสืบสวนต้องไปขยายผลต่อไปว่า
ตามเส้นทางนี้เนี่ยมีรถคันไหนขับไปก่อนหรือว่าขับตามหลังอะไรยังไงบ้าง

แต่ที่แน่คือผลชนสูตรออกมาแล้ววันนี้ก็คือ
คราบอสุจิอยู่บนตัว